ที่กำลังเคลื่อนตัวแล้วก็ส่งผลกระทบต่อเมืองไทยของเรานะครับ

หลายจุดที่อยู่บริเวณตอนกลางรวมไปถึงฝั่งตะวันตก
ก็จะได้รับรู้แล้วก็ได้สัมผัสถึงความรุนแรงของพายุลูกนี้นะครับ
เพราะว่าพายุลูกนี้เข้ามาแล้วก็สลายตัวแถวบริเวณแนวรอยต่อระหว่างไทยกับกัมพูชา
สลายตัวตรงนี้ก็จะทำให้กลุ่มฝนที่มีการสะสมไว้ตั้งแต่เคลื่อนตัวในทะเลนะครับ
มีการกระจายออกในบริเวณพื้นที่ที่สลายตัว
ฝนที่จะตกก็คือจะเป็นฝนที่ถูกรวบรวมแล้วก็มาตกในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ
ทำให้ปริมาณน้ำฝนที่จะตกลงมาอาจจะเยอะหน่อย
ดังนั้นจุดที่เจอน้ำท่วมบ่อยน้ำท่วมซ้ำซากโดยเฉพาะอีสานตอนล่าง

หลังจากนี้พายุก็จะค่อยสลายตัวไปครับ
กลุ่มฝนส่วนหนึ่งจะถูกไปรวมกับกลุ่มฝนที่อยู่ในแถวบริเวณอ่าวตังเกีย
อีกกลุ่มหนึ่งก็จะถูกพัดไปฝั่งตะวันตก

เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไร

พายุนั้นมีการดูดเอากลุ่มฝนไว้ตรงศูนย์กลางของพายุนะครับ
หลังจากนั้นก็ค่อยเริ่มเคลื่อนตัวมาแถวบริเวณทางทิศตะวันออกของประเทศไทยนะครับ

นี่มีการเข้ามากินพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
โดยเฉพาะอีสานตอนล่างแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกครับ
หลังจากนั้นช่วงวันเสาร์อาทิตย์ก็จะกระจายตัวต่อไปนะครับ
บริเวณพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคใต้
ใครที่จะวางแผนทำกิจกรรมต่างในพื้นที่เหล่านี้ก็คงต้องวางแผนกันดีหน่อยนะครับ
สิ่งที่ตามมาก็คืออากาศที่เย็นสบายนะครับ
อย่างที่บอกไปการที่มาของพายุลูกนี้ก็จะทำให้ท้องฟ้าตอนกลางวันปกติเป็นท้องฟ้าฤดูหนาวจะโปร่งโล่งนะครับ
แต่การมาครั้งนี้ก็จะทำให้ท้องฟ้านั้นอึมครึมมากขึ้นนะครับ
สภาพอากาศในช่วงกลางวันก็จะไม่ร้อนเหมือนช่วงที่ผ่านมา
ก็จะทำให้หลายพื้นที่ตอนนี้อีสานเริ่มเย็นแล้วนะครับ
วันพรุ่งนี้กรุงเทพมหานครก็จะเจอท้องฟ้าอึมครึมที่ทำให้สภาพอากาศนั้นเย็นสบายกว่าช่วงที่ผ่านมาแน่นอน
นี่คือสิ่งที่เราจะได้เจอกันกับพายุลูกนี้นะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ